กรณีการเสียชีวิตของพลฐานเข้ม
หรือว่าพลฐานคชาพระชะเนี่ยนะครับ
หลังจากที่โดนรุ่นพี่ซ้อม
ต้องเรียกแบบนี้นะซ้อมไม่ใช่ซ่อมนะครับ
ก็สิ้นลมหายใจแล้วนะครับ
พ่อแม่สุดเศร้าเลยเผยว่าพลทหารเข้ม
เสียชีวิตหลังผ่านวันคล้ายวันเกิดมาเพียงได้๑วันเท่านั้นเอง
เพราะว่าเสียชีวิตเมื่อเช้าวานนี้ สิบสี่ กันยายนตอนตีห้าสี่สิบห้านาที
แล้วก็วันเกิดของพลทหารคชาเนี่ยคือวันที่ สิบสาม กันยายนนะคะ นะครับ

ทีมแพทย์โรงพยาบาลอนันทมหิดลจังหวัดลบบุรี
ก็มีการแจ้งญาติของพลฐานคชาพัชะ
หรือว่าพลฐานเข้มอายุ ยี่สิบสอง ปี
สังกัดกองพันธานราบที่สามกรมฐานราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์
ถึงการจากไปนะครับหลังจากเข้ารักษาอาการบาดเจ็บ
จากการถูกพลฐานรุ่นพี่สามคนซ้อมจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
โดยมีอาการหมดสติหัวใจหยุดเต้นร่างกายไม่ตอบสนอง
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจจนมีชีพจรขึ้นมาอีกครั้ง

อาการสมองบวมมันเป็นอาการที่ค่อนข้างจะหนักนะครับ
แล้วก็หมอพยายามที่จะดูแลเรื่องของอาการสมองบวมนี้

คือปอดติดเชื้อไตวายนะครับล่าสุดมีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด
ขั้นวิกฤตและเสียชีวิตนะครับ
ทีมแพทย์รักษาอาการอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา
รวมระยะเวลาในการเข้ารับการรักษาทั้งสิ้น ยี่สิบสาม วัน
กระทั่งเวลาตีห้าสี่สิบห้านาทีของเมื่อวานนี้คือ สิบสี่ กันยายน
พลฐานเข้มก็ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบ
ทำกลางความโศกเศร้าเสียใจของพ่อแม่และก็ญาติพี่น้อง
รวมถึงในส่วนของภรรยาด้วยนะครับ
ที่มีลูกวัย๑ขวบ๑๑เดือนลูกยังเล็กอยู่เลย
แล้วก็ลูกในคันเจ็ดเดือนก็ได้อยู่ดูการจากไปอย่างใกล้ชิดนะครับ
ต่อมานายคมฉันพัชะและก็นางรุ่งฤดีศรีหาวงศ์
พ่อและก็แม่ของพลฐานเข้ม
นำร่างของลูกชายออกจากโรงพยาบาลอานันทมหิดลจังหวัดลบบุรี
ส่งชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ

ขณะที่ญาติบางส่วนเดินทางไปเตรียมงานศพที่จังหวัดบุรีรำบ้านเกิด
นายคมฉันพ่อของพลฐานเข้มเล่าให้ฟังถึงนาทีก่อนที่ลูกชายจะจากไปนะครับ
บอกว่าช่วงเช้ามืดเวลาประมาณตี๕
คือพลฐานเข้มเสียชีวิตตีห้าสี่สิบห้าใช่ไหมตีห้า
ทั้งพ่อแม่ญาติพี่น้องรวมถึงภรรยาดูอยู่อย่างใกล้ชิดนะครับ
ตีห้าแพทย์ได้เรียกให้ญาติเข้าไปดูใจพลฐานเข้มครั้งสุดท้าย
หลังพบว่าอาการสุดหนักสัญญาณชีพสัญญาณชีพจรเต้นช้าลงนะครับ
โดยคุณพ่อและคุณแม่ได้เข้าไปสั่งลาลูกชาย
บอกข้างหูของลูกชายเลยนะขอให้ลูกหลับให้สบาย
เพราะว่ารู้ว่าลูกสู้มาอย่างเต็มที่แล้ว
ไม่อยากให้เจ็บปวดทรมานไปมากกว่านี้
ขณะที่คุณหมอเองก็ทำการรักษาอย่างเต็มที่ แล้วก็ยื้อเวลาชีวิตไว้อย่าง ที่สุดแล้วนะครับ ที่
กันยายนนะครับก่อนหน้าหนึ่งวันที่ลูกชายจะเสีย
วิตเป็นวันเกิดของลูกชาย หวังให้บุญกุศลช่วยให้ลูกเนี่ยฟื้นคืนมา แต่สุดท้ายความดันของพลทหารเข้มหรือลูกชายเนี่ยนะครับ ก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ จนหมดลมหายใจไปเองอย่างสงบนะครับ ก็บอกว่า ถ้าน้องทนไม่ไหวสู้ไม่ไหวแล้วจริงๆก็ก็ขอให้น้องไปแบบสงบสงบก็อย่าได้ทรมาน
เพราะว่ามันพ่อแม่ก็เห็นสภาพของน้องแล้วมันก็เหมือนกับน้องทรมานมากนะ
เพราะว่ามันเราไม่รู้ว่าเขาเก็บหรือปวดหรืออะไรเพราะว่าเขาไม่พูดไม่อะไรกับเรา
แล้วก็บอกน้องประมาณนั้นแหละครับว่าพ่อก็ทำพ่อแม่ย่าทำบุญวัดนู้นวัดนี้นะ
เราไปตลอดแล้วเราก็จะมาบอกน้องตลอดบอกว่า ไปทำบุญมานะ
ก็ถ้าคิดว่า มันไม่ไหวก็ขอให้ไปแบบสงบก็อย่าให้มีอย่าให้ทรมานส่วนบุญส่วนกุศลที่พ่อแม่ทำ
ก็ขอให้อุทิศส่วนกุศลให้ลูกให้ลูกไปได้ดีไปในทางที่ดีอย่าทรมานและก็อย่าไปจองเวรจองกรรม
คุณพ่อก็บอกว่าทำใจไว้แล้วนะครับแต่ว่าคุณเห็นไหมคุณแม่อยู่ข้างร้องไห้ตลอดเวลาเลยนะครับ
คุณพ่อบอกด้วยว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นแม้จะทำใจยอมรับมาสักระยะหนึ่ง

แต่ว่าเมื่อวันลาจากมาถึงนะครับ
ก็ยังเสียใจอย่างถึงที่สุดนะครับ
ไม่ติดใจใดกับใครทั้งสิ้น

พลฐานรุ่นพี่นะครับที่เป็นคนก่อเหตุ
คืออยากให้วิญญาณของลูกได้ไปสู่สุขติ
ไม่อยากให้จองเวรจองกรรมกันนะครับ
แล้วก็หากเป็นไปได้ก็อยากให้มาขอขมาหน้าศพของลูกชายด้วย

ส่วนญาติของผู้ก่อเหตุทั้งสามคน
นับตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงขณะนี้
เรื่องของคดีคุณตอนนี้คดีก็ต้องเปลี่ยนนะ
เพราะว่าเป็นการฆ่าคนตายแล้วนะครับ เรื่องของคดีเนี่ยคุณพ่อก็เชื่อมั่นนะครับว่าลูกชายจะได้รับความเป็นธรรม
แล้วก็รู้สึกพอใจกับการทำงานของตำรวจที่คอยรายงานความคืบหน้าด้านคดีให้ทราบเสมอ
ซึ่งขณะนี้ได้แจ้งข้อหาพลฐานรุ่นพี่ทั้งสามคนคือข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
อันนี้เป็นสิ่งที่คุณพ่อเปิดเผยมา
ส่วนศพของลูกชายญาติจะได้นำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองบัวลี
อำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำบ้านเกิด
หลังทำการผ่าชนะสูตรเสร็จสิ้นแล้วในวันพรุ่งนี้นะครับ